ใครที่จะไปจังหวัดอุบลราชธานีไม่ควรพลาด

จริงค่ะขอเล่านิดนึงนะคะ
เจ้านี้ดิฉันเคยไปซื้อตอนเก้าโมง

นี่ค่ะคือคนเขานิยมจริง

แล้ววันนี้เนี่ยที่นักข่าวไปทำข่าว
ปรากฏว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวมาต่อคิว

เป็นที่จอดรถของร้านสาระเป๋าชื่อดัง
สาระเป๋าคุณยายนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวคนไหนที่เขามาเที่ยวอุบล
ขากลับก็ต้องมาจอดซื้อเนี่ยแหละซาลาเปาร้านนี้แหละ
กลับไปฝากญาติและเพื่อนๆ และวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมารอคิว
ซื้อสาระเป๋ากันเยอะรถบนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งเจ็ด
ฝั่งขาเข้าอำเภอเมืองอุบลราชธานีเนี่ยคือติดยาวติดยาวทำไม
ติดยาวมาซื้อสาระเป๋ากันนะคะหนึ่งในลูกค้าประจำของร้านสาระเป๋า
ยายบอกว่าทุกครั้งที่มาพิบูรมังสาหารก็ต้องแวะซื้อสาระเป๋าร้านนี้
ไปฝากญาติญาติเพราะมันอร่อยวันนี้เธอต่อคิวนานแค่ไหน
เธอบอกประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้แต่คุ้มค่านะเธอย้ำแบบนี้
แม้ว่าจะซื้อกลับไปข้ามคืนแล้วแต่แป้งยังนิ่มอยู่โดยไม่ต้องอุ่น
ฟังเสียงของลูกค้าหน่อยนะคะ ทุกคำที่กินอร่อยค่ะ
เพราะว่าไปซื้อร้านอื่นแล้วก็ไปทิ้งเฉยไม่ได้ไม่ได้ว่าใครนะคะ
แต่ว่าร้านนี้โอเคเลยค่ะ ค่ะทุกครั้งที่มาก็ต้องแวะ
นอกจากหมดไม่ได้กิน ตอนนี้คนต่อคิวเยอะมาก
ใช่ค่ะ นานแล้วค่ะสักประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว
เพื่ออยากให้ คุ้มค่ะคุ้มเพราะว่าอร่อยนุ่มทุกคำ
นายนัทชัยหลงชินอายุสามสิบสองปีเป็นเจ้าของร้านสาระเป๋าคุณยาย
ก็เล่าว่าตอนนี้พอคลายล็อกให้เดินทางท่องเที่ยวได้ ยอดขายก็กระเตื้องขึ้นมาค่ะ
ร้านก็เตรียมแป้งไว้ทำสาระเป๋าขายวันละเกือบร้อยกิโลกรัมนะ
ราคาขายต่อกล่องอยู่ที่แปดสิบบาทจากเดิมขายกล่องละเจ็ดสิบ
ที่ต้องปรับราคาเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้หมูไง
เนื้อหมูมันขึ้นราคาจริงแล้วเนื้อหมูเขาเอามาทำไส้สาระเป๋า
มันก็เลยจำเป็นต้องปรับราคาขึ้นตามด้วยนะคะ